ของเดชาพลพัววรานุเคราะห์นะครับกับทางน้องปอป้อซับซีรีแต้รัตนชัยหลังจากที่ไปคว้ารองแชมป์ในแบดมินตันคู่ผสมนะครับในรายการ
แล้วก็รู้จักที่จะเก็บในเรื่องของจุดอ่อนของตัวเอง

คือรอบชิงเนี่ยหลังจากที่แพ้ทางลูกไข้กับทางหัวย่าเฉียง
มือสองของโลกจากจีนที่เจอกันห้าครั้ง
ก็บอกว่าก็พอใจกับรองแชมป์เอเชีย
แต่ผิดหวังที่ไม่สามารถแก้ทางการเล่นที่เจอคู่นี้ได้

เพราะว่าคือรู้จักที่จะหยิบความพ่ายแพ้เนี่ย

คือน้องคู่นี้เนี่ยคือฟอร์มแรงมากในช่วงหลังจากนี้
เพราะว่ารัชนกเนี่ยก็ฟอร์มแผ่วลงไปแต่ว่ามีคู่ผสมมา
ก่อนนี้เราก็มีทางสุดเขตกับสาราดีซึ่งเป็นคู่อันดับต้นของโลก
คู่นี้เนี่ยผมว่ามีโอกาส

ค่ะก็ผลงานก็ถือว่าพอใจค่ะ
แต่ก็น่าจะนำสิ่งที่ต้องปรับปรุงมาพัฒนาแก้ไขเพิ่มเติมค่ะ
คู่นี้แล้วก็เจอกันมาห้าครั้งครับก็แพ้หมดทุกครั้งก็
เราก็ยังจะหาวิธีที่จะสู้กับคู่นี้ให้ได้ครับผม
ก็ทั้งหนักทั้งเร็วทั้งแน่นอนก็ครบอะครับยังต้องแก้ไขเยอะครับ

เหนือจากบาสกับปปแล้วก็ยังมีคนไปอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็จะเป็นรายการสำคัญก็คือทีมผสมชิงแชมป์โลกตัวทีรมานครับ
ที่ประเทศออสเตรเลีย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้